คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดสุโขทัย
มีคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่นะคะคือคุณตาเนี่ย
ไม่พอใจการทำงานของรัฐบาลโดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แล้วบอกว่าเคยไปร้องเรียนที่ศูนย์นำรงธรรมแล้วแต่ก็ไม่เห็นคืบหน้า
เห็นเป็นผลเลยคุณตาทนไม่ไหวปีนขึ้นไปเดี๋ยวไปดูภาพมันเป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์
คือเสาเนี่ยสูงหกสิบเมตร
คุณตาปีนไปได้ครึ่งหนึ่งประมาณสักสามสิบเมตรนะคะ
ในมือถือโทรโข่งอยู่ด้วยก็ตะโกนตำหนิต่อว่าการทำงานของรัฐบาลนะคะ

มาร้องเรียนแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ
คุณลุงลงมาคุยกับผมก่อนได้ไหมครับ ผมพร้อมที่จะรับข้อมูลของคุณลุงทุกอย่างครับ
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆลงมาคุยกันครับเราคุยกันได้ครับ
ผมพร้อมครับที่จะรับข้อมูลของคุณลุงทุกเรื่อง
คุณลุงไม่ต้องไปพูดข้างบนนะครับ ข้อมูลมันไม่ชัดเจน

เกลี้ยกล่อมด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าขึ้นไปสูงนะคะ

คุณตาทองโพดีค่ะ
แล้วขึ้นไปนั่งแล้วก็ใช้โทรโครง
ระบายความรู้สึกแบบนี้ค่ะ
แต่ตามภาพเมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่เรียกคุณลุงนะคุณลุง
คือเสานี้สูงหกสิบเมตร
อยู่ที่ข้างสารากลางจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ปีนไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตะโกนพูดตะโกน

เรื่องของโควิดสิบเก้าที่มันล้มเหลวนะคะ
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่เป็นชั่วโมงค่ะ
สุดท้ายยอมให้เจ้าหน้าที่ปีนเสาขึ้นไป

ต้องปีนไปรับลงมาเองไม่ไหว

ใช่ค่ะมันร้อนด้วยนะคะคุณภาคภูมิคือ
คือมันร้อนแล้วก็ปีนขึ้นไปสูงแบบสามสิบเมตร
แต่ปีนขึ้นไปรับมาดีแล้วครับเพราะว่าโอ้โหเดี๋ยวขาแข้งอ่อนขึ้นมา
เจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมก็ยืนรออยู่ข้างล่าง

พร้อมรับฟังพร้อมรับฟังปัญหาของคุณลุง
เดี๋ยวรอฟังอยู่ข้างล่างก็ยืนรอกันอยู่

ไม่ง่ายนะคะทั้งปีนขึ้นทั้งปีนลง
แต่ตอนลงแกก็ปีนเองนั่นแหละเพียงแต่ว่ามีคนประคองอยู่ใช่ไหม
ยากทั้งขาขึ้นขาลงค่ะโอ้โห

คุณตาก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านนะคะ
เพื่อจะมาร้องเรียนการทำงานของรัฐบาลที่ศูนย์นำรงธรรมที่สารกลางนี่แหละ
แต่เหมือนกับว่าไม่เจอเจ้าหน้าที่
ก็อยากจะหาทางที่จะร้องเรียนดังให้ทุกคนรับรู้
หันซ้ายหันขวาเห็นเสาสัญญาณโทรศัพท์อยู่ตรงนั้น
ข้างสารากลางพอดีปีนขึ้นไปเลย
แล้วก็วิจารณ์เสียงดังเลยผ่านโทรโขงเลย
คุณตาบอกนี่ไงเห็นผลทันตา

ไทยมุงมายืนมุงมาฟังคุณตาเยอะเลย

นักข่าวก็ไปทำข่าวเยอะเลยเนี่ยเสียงมันดังแล้ว
แต่เป็นห่วงนะคะมันอันตรายเหมือนกันนะคะ
ใช่ฮะ ก็พูดคุยทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้ว
ก็มีการมอบเงินช่วยเหลือนำตัวขึ้นรถ
ก็เข้าใจแหละว่าคุณลุงอาจจะเอออยาก
จะระบงจะระบายอะไรให้มันเสียงดังหน่อย

ใช่ไหมเกิดพลาดพลั้งตกลงมานี่ยุ่งเลยนะฮะ